กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมอันนี้เลยค่ะ
เปิดเกณฑ์ห้าข้อรับผู้ป่วยโควิดเข้าโรงพยาบาล

เออเกณฑ์ห้าข้อคืออะไรบ้าง

เพราะว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเกี่ยวกับเราโดยตรงเลย
เกณฑ์ห้าข้อเนี่ยนะออกมาปั๊บนะ
ต่อให้คุณมีประกันนะคุณก็ต้องจ่ายตังค์ไปก่อน
ถ้าอาการป่วยไม่เข้าเกณฑ์มันก็ไม่สามารถที่จะเอาเงินประกันได้
คือประเด็นอยู่ตรงที่ว่าคือในเมื่อคอรมอลสั่งเบรก
ไม่ให้เอาโควิดออกจากยูเซฟแล้วนะคะ
แต่จะเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้ก็ต้องเข้าเกณฑ์ห้าข้อนี้
ถ้าเข้าเอกชนโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินห้าข้อนี้มีอะไรบ้าง

แต่ทีนี้มาดูผลการประชุมสอบคอชุดใหญ่เมื่อวานก่อน

แต่ผลของการประชุมคืออะไรบ้าง
แล้วเกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทยยังไง
หลักเลยสองประเด็นคุณผู้ชมอยากให้โฟกัส

อันนี้มีการปรับโซนสีกันใหม่หรือเปล่า
เพราะต้องยอมรับว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าในบ้านเรา

มีผลค่ะมันจะมีผลต่อมาตรการ
ป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิดสิบเก้าที่ผ่านมา

คือมันจะเข้มข้นขึ้นถ้าเกิดว่ามีการปรับโซนสี

คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
เรื่องของการปรับโซนสีตามจังหวัดต่างคงเดิมนะคะ
แปลว่าจังหวัดของท่านใช้มาตรการเหมือนเดิม
อันนี้ประเด็นแรกที่ติดตามกันแล้วก็ตั้งคำถามกัน

เรื่องของเตียงเตียงพอไหม
ทำไมเรายังเห็นคนที่นอนป่วยแล้วก็อยู่ข้างถนน
ทำไมเพจต่างในภาคประชาสังคมยังคงต้องช่วยเหลือกันเอง
เมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินบอกว่าเตียงพอนะคะ

ถ้าเกิดว่าไปดูภาพรวมข้อมูลของเตียงนะ
เอานะวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า
คุณหมอทวีสินบอกว่าเตียงมีทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองร้อย กับแปดเตียง
อัตราการครองเตียงก็คือ แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราย
ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะยังไม่ถึงครึ่ง ครับ
แปลว่ายังเหลืออีกครึ่งหนึ่ง
ให้สำหรับผู้ป่วยโควิดรายใหม่ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันนะคะ
ถึงแม้ว่าคุณหมอจะยืนยันแบบนี้
จะทำให้เราเห็นภาพแบบนี้ด้วยตัวเลขที่คุณหมอพยายามบอกมา
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะในความเป็นจริงเนี่ยภาพที่เรานำเสนอข่าว
ภาพที่เพจต่างพยายามที่จะส่งข่าวมาให้เราเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่ง
ดูอีกกรณีหนึ่งเพจเส้นได้ค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นอาสาสมัครช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้านะคะ
นี่ภาพนี้เลยเขามีการโพสต์ภาพขณะที่กำลังตรวจโควิดสิบเก้า
กรุงเทพนะคะ ผลออกมาปรากฏว่าคุณผู้หญิงท่านนี้ ครับ
ท่านป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้า แล้วท่านมาจากไหนอะ

ผู้หญิงคนนี้เดินทางมาจากแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ตั้งใจจะมาเยี่ยมญาติที่กรุงเทพ
คือเยี่ยมญาติอะใช่แต่วางแผนจะไปขอนอนกับบ้านเพื่อน
แต่เพื่อนเนี่ยเช่าห้องพักอยู่ห้องพักในกรุงเทพ
คิดว่าจะใหญ่ขนาดไหนคะก็เป็นห้องเล็กถูกไหมคะ
คือไม่กล้าไปนอนกับเพื่อนเพราะเริ่มมีอาการป่วย
พอไปตรวจด้วยตัวเองปรากฏว่า ติด
ตอนแรกไอ้แผนเดิมที่บอกว่าจะไปนอนกับเพื่อนที่ห้องเช่า
ไปนอนไม่ได้นะคะก็เลยต้องมานอนข้างถนนแบบนี้ เพราะฉะนั้น เพจเขาก็เลยช่วยเหลือช่วยเหลือออกมาแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะอีกหนึ่งเคสนะคะทีนี้ก่อนหน้านี้คุณอนุทินเนี่ยยืนยันเลยใช่ไหมคะ
ว่าไม่มีนะประหลัดสทประหลัดสาธารณสุขเนี่ย
ยืนยันว่าไม่มีคนป่วยไปรอไปรอความช่วยเหลือ
นอนรอความช่วยเหลือข้างถนนคุณอนุทินยืนยัน
แต่ภาพมันยังปรากฏแบบนี้อีกหนึ่งคนที่ยืนยันนะคะ
ว่าไม่มีภาพผู้ป่วยที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
แล้วไปรอความช่วยเหลือข้างถนนก็คือท่านนี้ค่ะ
ผู้ว่ากรุงเทพพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ท่านบอกว่า อืม ไม่มีเหมือนกันนะ
เพราะเมื่อวานท่านไปประชุมสอบคอเหมือนกัน

ประเด็นเดียวกับที่เราถามคุณอนุทินก่อนหน้านี้

แล้วทำไมยังมีภาพคนป่วยไปนอนรอความช่วยเหลือข้างถนน
ฟังคำตอบจากปากท่านชัดช้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ภาพมันออกมาเยอะว่ามีผู้ป่วย
ที่ว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือเยอะในในกทมอย่างเงี้ยค่ะท่าน ไม่มี

ก็ไม่มีนะผมว่ามี
ก็โทรแจ้งไปได้แล้วก็มีรถรับส่งศูนย์เอราวัน

คำตอบชัดไหมคะ ไม่มีผู้ป่วยในกรุงเทพ
ที่ต้องรอความช่วยเหลือถ้ามีก็มีสายด่วนนี่
ท่านมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ ผม ผมแนะนำให้ไหม แนะนำให้ไหม
ให้ข้างหลังท่านโคศกโคศกกรุงเทพมหานคร
ลูกชายท่านเหรอ ลองไปเข้าเวรกับเพจเส้นได้
กับสายไหมต้องรอดสักคืนสองคืนไหม เออลองไป ค่ะ
ไม่ต้องไปเข้าไปไปตามดูงานเขา
เนี่ยเนี่ยภาพนี้ค่ะขอบคุณทีมงานมากเลยนะคะ
ส่าห์เอาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งให้เห็นชัดเลยหลักฐานเชิงประจักษ์ขนาดนี้นะคะ
พลตำรวจเอกอัศวินท่านบอกอีกนะคะบอกว่าถ้าเกิดตอนนี้ไปดูเรื่องของศูนย์พักคอยเนี่ย
ไปดูอัตราการครองครองเตียงของศูนย์พักคอยนะคะ
ตอนนี้ใช้ไปแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเฉลี่ย สามพัน เตียง
ยังเหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เราพูดถึงเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะ
แล้วที่สำคัญผู้ว่ากรุงเทพบอกว่า
ตอนนี้จะมีการเปิดศูนย์พักคอยเพิ่มอีกเก้าแห่ง
ก็คือ เก้าร้อยเจ็ดสิบ เตียงสามารถเปิดได้เลย
เปิดได้เลย ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้

ท่านบอกว่าก็ยอมรับว่าเตียงในโรงพยาบาลเหลือน้อย
แต่ไม่หนักใจเท่าไหร่นะคะเพราะ ตอนนี้ผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเยอะจริง
แต่ท่านบอกว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ป่วยสีเขียวอาการไม่รุนแรงแปลว่าอะไรคะ
ว่าผู้ป่วยกลุ่มนี้สามารถรักษาตัวเองอยู่ที่บ้าน
ถ้าท่านบอกว่าเตียงพอก็ดูที่เรื่องของคู่สายด้วย
บางทีโทรไปมันก็ติดต่อไม่ได้ ประชาชนโทรไปก็ไม่มีคนรับ
บางทีก็มีการประสานหาเตียงให้
ทีนี้ภาพที่เห็นตอนนี้หน้าจอตอนนี้
คือท่านเดินทางไปก่อนประชุมสอบคอ
สัมภาษณ์นักข่าวเสร็จปุ๊บเข้าไปร่วมนั่งประชุมสวบคอ
แป๊บเดียวต้องรีบกระเด้งตัวออกมาเพราะอะไร
มีรายงานว่ารองประหลัดกรุงเทพมหานครติดโควิดสิบเก้า
แล้วท่านเพิ่งจะไปถอดหน้ากากนั่งกินข้าวกันมา
เมื่อวันเสาร์ที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ทำยังไง
แป๊บเดียวท่านอัศวินต้องรีบออกมาจากห้องประชุมสวบคอเป็นการด่วน
ครับนะฮะคุณผู้ชมนะฮะและท่านก็กลับไปตรวจ
ล่าสุดผลออกมาแล้วโล่งอกโล่งใจไปเปราะหนึ่ง
แต่ว่าท่านยังคงต้องกักตัวกันต่อไป

แต่ว่าท่านล่าสุดไม่ได้มีอาการแล้วก็ไม่ได้มีผลเป็นบวกนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากท่านเป็นผู้เสี่ยงสูง

วงการบันเทิงคนในวงการบันเทิงพาเรทกันติดโควิดกันเพียบเลยครับ
รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เนี่ยดาราติดกันเยอะ
อย่างพระเอกหนุ่มคุณเกรทวรินทรอเล็กธีรเดชป๊อปถากูลจ๊อปทัชพล
น้ำฟ้าหรือว่ามิ้นท์นทัศวราเองก็ติดโควิดเช่นเดียวกัน
หลายท่านเลยก่อนหน้านี้ก็จะมีคุณเจมส์นะฮะแล้วก็อีกหลายท่านที่เนี่ยภาพเราขึ้นให้ดูแล้วว่าใครติดโควิดกันบ้างนะฮะ
อย่างล่าสุดเองคุณมอสปฏิพาณเองโอ้โหทั้งครอบครัวสี่คนพ่อแม่ลูกเลย
เขาก็มีการโพสต์ภาพสมาชิกในบ้านพร้อมกับแชร์ประสบการณ์ในการรักษาตัว
ตอนนี้สมาชิกในบ้านก็หายดีกันหมดแล้วนะฮะผลอันนี้ในส่วนของคนในวงการบันเทิงนะครับที่ติดโควิดกันไป
ในส่วนของตัวเลขของผู้ติดเชื้อเองก็ยังเพิ่มขึ้นทุกวันเหมือนกัน